ปล่อยให้งงกันนานค่ะนะคะก่อนหน้านี้

นั่นแหละต้องต้องไปฟังสัมภาษณ์นะคะก็คือออกมาให้สัมภาษณ์
ว่าเลิกแต่มีคนเห็นนะคะว่านางไป

เพจใต้เตียงดารามีภาพมายืนยันด้วย

ข้างถนนก็มีชัดเจนนะคะระหว่างดิวอริสรากับพี่ไผ่วันพ้อย
ว่าตกลงเนี่ยจะเป็นยังไงนางบอกว่าก็เลิกกันจริงแหละ
แต่ว่าก็คุยกันตามภาษาคนคุ้นเคยเพราะคบกันมานาน
แต่ว่าอนาคตจะกลับมารีเทิร์นหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์จากขาเล็ก
ค่ะมันเล็กมากเลยดิวเนี่ยไปฟังเลยค่ะ

พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้
ถ้าเราได้กลับมาคบกันจริง
มันก็คงต้องไม่มีแบบปัญหาอะไรเดิมที่มันซ้ำซากแล้ว
ความสัมพันธ์ของเราที่มันมีมานานเช่นแบบหกปีขนาดนี้ค่ะ
แล้วตัวดิวเองก็ยังแบบไม่ได้โตขนาดนั้นด้วย
แล้ววัยเราก็ห่างกันมากด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีทั้งความเข้าใจกันหรือไม่เข้าใจกัน
คือมันต้องค่อยกันปรับจูนนะคะ
ความน่ารักของเขาก็คือต่อให้เขาไม่ได้อยู่ในฐานะแฟน
เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

หรือว่าทำให้ใครเสียความรู้สึกจากการกระทำของเราแล้วไง
เพราะฉะนั้นคือเราก็พยายามทำดีที่สุด
ส่วนเราจะกลับมาคบกันหรือว่าเราจะเหมือนเดิมกัน
คือถ้ายิ่งกลับมาคบกันมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีถูกไหม
เพราะว่าทุกคนดิวเชื่อว่ามันไม่มีใครอยากเริ่มต้นใหม่

งานนี้นะคะกองยุที่ให้เลิกเนี่ย
อาจจะเป็นน้องแมวได้ก็พักก่อนเรื่องนี้นะคะ

เคยเห็นคุณดิวกับคุณไผ่ไปเดินทานข้าวกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คือมีฐานะดีแหละ

นะคะถ้าเกิดเขาคืนดีกันก็เป็นเรื่องที่ดี